คิดว่าทำไมแอมถึงต้องก่อเหตุกับกับคุณก้อยฮะ ครับ
ณวันนี้ก็ต้องแจ้งกับ พี่น้องประชาชนว่า
ทางนสแอมเนี่ยเขายังไม่ได้เข้าสู่ขบวนการการตัดสิน
ก็คือเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่
คือที่ชนวนเหตุสงสัยเนี่ย
นะครับก็คือจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทางนสก้อยเนี่ย ได้ ลงไปปล่อยปลา
แล้วก็มีหญิงปริศนาทราบภายหลังคือเป็นนสแอม
ก็เป็นที่มานะครับของการชนวนสงสัย
ก็อย่างที่เราตามข่าวกันมาตลอด

คือณวันนี้เนี่ยจากที่ผมรวบรวมแต่ละเคสแต่ละเคสนะครับจาก
คำบอกเล่านะครับแล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็กลุ่มพื้นที่
ที่ นสแอมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์

ถ้าเกิดว่าในรายชื่อในวงแชร์ที่เป็นคนที่เจ็ดแล้วดอกจันดอกจันดอกจันเนี่ย

คาดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีการชักจุง
แต่ไม่มั่นใจว่าน้องก้อยเนี่ยได้เล่นแชร์วงนี้หรือไม่

แต่วันนั้นที่เกิดเหตุที่คุณก้อยวูบแล้วก็เสียชีวิตปริศนา

ตอนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม
ซึ่งญาติแจ้งผมมาว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าแบรนด์เนม

นะครับแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมอีกใบหนึ่งใส่เครื่องสำอาง

ส่วนรถยาริสเนี่ยอันนี้เป็นที่น่าสังเกต
ซึ่งยังไม่ได้ไปพูดในรายการไหน

คือนสแอมเนี่ยเขาได้โกหกผมตั้งแต่แรก

นะครับว่าไม่ได้ไป รับ

นะครับซึ่งผมมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานไว้อยู่

ทีนี้เนี่ยเขาได้แจ้งว่าสุดท้ายเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเอากระเป๋า
นะครับแล้วก็ทรัพย์สินของน้องก้อยเนี่ยใส่ถุง

แล้วก็ไปเฟี่ยงทิ้งใส่ถังขยะ

หน้าแฟลตนปภนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี

นะครับแต่ในขณะที่เฟี้ยงลงไปเนี่ยนะครับ
กุญแจรถ กับขวดน้ำหอมเนี่ยได้หล่นอยู่ข้าง

นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเรารู้แล้วว่ารถยาริสที่น้องก้อยขับออกมาจากบ้าน
ในวันนั้นในวันที่สิบสี่เนี่ยได้จอดอยู่ ในหมู่บ้านพฤกษาการหนึ่งนะครับที่หน้าบ้านของนายตำรวจอยู่ท่านหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ย เอาภาพให้ดูตอนที่คุณก้อยขับรถมา

ครับ อันนี้ผมก็คาดว่าสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ รถเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าน้องก้อยเสียชีวิตไปแล้ว นะครับแล้วก็ญาติไม่ติดใจ นะครับแต่รถคันนี้ก็จะไม่มีใครทราบ นะครับว่า รถจอดอยู่ที่ไหน ครับ
เพราะก็ไม่รู้ว่าน้องก้อยเนี่ยไปกับใคร
รถคันนี้ก็จะถูกนำอาจอาจจะนำเอา
ไปขายหรือนำเอาไปเปลี่ยนหรือสวมทะเบียน
เพราะตามข้อมูลคือคือทางแอมเองเขาก็บอกคุณก้อยว่าอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ
จนไล่กันแทบตายเหตุการณ์สิบสี่เมษายนเพิ่งมา ได้พงได้ภาพคือที่คุณระพีเข้ามาช่วยครอบครัว

แต่ในระหว่างนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่เสียชีวิตครับ
ทางนสแอมเนี่ยได้ติดต่อกับ ส้มที่เป็นพี่สาวของก้อย ซึ่งสามคนนี้รู้จักกันมาสิบกว่าปี นะครับ ครับ อ่า
นส ส้มเนี่ยที่เป็นพี่สาวของก้อยเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย ก็ได้ติดต่อกับทางแอม
เพราะว่าที่บ้านเนี่ย แจ้งว่าก้อยเนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยบอกว่า ก้อยบอกว่าจะไปกับคนชื่อแอม
และแอมเนี่ยจะพาไปหาทนายที่อยู่สายสาม นะครับพูดลักษณะแบบนี้ตามตามที่เขาเล่าให้ผมฟัง ครับ
เพราะฉะนั้นชื่อของนสแอมเนี่ยอยู่ในหัวผมตั้งแต่วันแรก แต่ผมก็ได้ถาม ส้มนี่แหละ
ที่พี่สาวของก้อยนี่แหละ บอกให้ไปถามที่ว่ายังไงเขาก็ปฏิเสธมาตลอด
ในระหว่างตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่เสียชีวิตแล้วนะครับ ส้มเนี่ยก็ได้มี ครับ
ปฏิสัมพันธ์อยู่กับทางนสแอม ส้มส่งรูปที่ตายไปให้นะครับทาง
นี้ก็ตกใจนะครับแล้วก็ถามความคืบหน้าของคดีมาตลอดว่าเป็น
ยังไงไปกับใครแล้วตำรวจเขาว่ายังไงหานั่นเจอหรือยังนั่น
อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็คือวันที่สิบ จน กระทั่งมาได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ผมเจอรถก็เลยตีกรอบมาทั้งหมดเลยว่า ต้องเกี่ยวพันกับ
นสแอมแน่นอน นะครับ แล้วน่า จะประสงค์ต่อทรัพย์เพราะเงินสี่ห้าหมื่น
ใช่ไหมในกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์มือถือ หายไป ไม่แน่ ครับ ครับผม
ใจว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอพวกนี้กันก่อนเนี่ยรถคันนี้ ก็อาจจะศูนย์
ไปด้วย ครับผม จะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้ คดีก็สืบเนื่องแล้วก็กลาย
เป็นว่ามีอีกหลายเคสอีกหลายกรณีที่เพิ่มเติมขึ้นมาขอบคุณ
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืม
นะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทย
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ